อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ใครครับใครคอหมูกระทะบ้าง
แต่ว่าร้านนี้น่ะเขาไม่ได้ใช้เตาถ่านนะ
เขาใช้เตาแก๊สเป็นแบบบิด แป๊ก แป๊กแป๊ก อ๋อ อะอะ
แต่ถ้าไปร้านแบบนี้แล้วเตามันดับ
แนะนำให้เรียกพนักงาน ดูสิ ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ภาพมันหายไป
เพราะว่าคนถ่ายก็น่าจะตกใจ
เขาโพสต์เอาไว้เตาดับไม่เรียกพนักงาน
ในคลิปนะครับเจ้าของคลิปนั่งกินหมูกระทะอยู่ใช่ไหม
แล้วไฟในเตามันดับมันเป็นเตาแก๊สคุณผู้ชม
ต้องเปิดแล้วหมุนแล้วต้องบิดใหม่อะไรแบบนี้

แต่เธอพยายามเปิดเองครับไม่เรียกพนักงาน
สุดท้ายเกิดเหตุไม่คาดฝันคือ
ก๊าซเนี่ยมันพุ่งออกมาแล้วเกิดประกายไฟ
คือวาวมันน่าจะเปิดไว้ไง อ่า แป๊กแป๊ก
แล้วคราวนี้ไปหมุนไปหมุนปิดแล้วจะเปิดเนี่ย
แต่ก๊าซมันออกมาเยอะแล้วนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่ลุกแบบนี้
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมครับ
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก
หลายคนสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ฟิลเตอร์แล้วเจ้าของคลิปอะไรยังไงหรือเปล่า
เจ้าของคลิปตอบกลับว่าเป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริงเจ็บจริงขนตาหายกันจริง
และยังมีคนมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองด้วยว่า
เคยเลยเป็นแบบนี้เลยขนตามไหม้จริงนะฮะ
บางคนบอกเคยไปแล้วโต๊ะข้างระเบิดไฟลุกนะฮะ
ผมนะฮะคนที่กินอยู่เนี่ยไฟลุกน่ากลัวมากเลย
ผมเส้นผมเนี่ยนะบางคนก็บอกว่าเจอเตาแบบนี้กินไป
ระแวงไปสุดท้ายเลิกกัน จึงเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเรื่องจริง